เราเห็นการกรวดน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเราจะนึกถึงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล

สาบแช่งให้ได้รับผลกรรมที่ทำไว้อะ
คุณผู้ชมฮะยังไม่เสร็จเลย

แล้วชาวบ้านกลุ่มทอผ้าไหมที่ตำบลเมืองแฝกจังหวัดบุรีรำนี่แหละฮะ

ยายสุบันแกทอไว้แล้วมีคนมาขโมยไป

โดนไปเยอะโดนไปหลายรายแล้ว
ล่าสุดเหตุเกิดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ

ยายสุบันอายุหกสิบหกปีนะก็ทำพิธีกรวดน้ำเลย

สาบแช่งใครนะขโมยผ้าไหมของยายไป
ขอให้ประสบแต่เคราะหกรรมและโชคร้าย
ส่วนเจ้าของผ้าก็คือยายสุบันกับคนอื่นที่โดนไปเนี่ย
ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกมีแต่โชคลาภเข้ามา
ครับยายสุบันแกเล่าให้ฟังบอกโอ้โหยายเสียใจ
คนร้ายมาขโมยผ้าไหมไปแล้วผ้าไหมผืนนี้นะ
ยายตั้งใจทอเป็นพิเศษ เอายายยายจะเอาไปขายเหรอ ไม่ใช่เหรอสิอะลองฟังครับ เสียใจยุ่นแล้วเมื่อเขามาเอาไปเนาะ ตั้มแล้วว่าที่แกกลูก มันกี่ทุน
กหลานเห็นดิ อืมจะเอาแจกลูกแจกหลาน จ้าวันนี้ก็ มีกอง
เนี่ยผ้าไหมของยายสุบันเนี่ยแจกลูกแจกหลาน
เอาไปร่วมงานบุญ แต่โดนคนใจบาปเนี่ยมาเอาไปครับ
ยายบอกไม่คิดเหมือนกันว่าคนร้ายมันจะตายอดตายอยากถึงขนาด
มาขโมยผ้าไหมที่ยังทอไม่เสร็จขอให้รับกรรมโดยเร็ว
นี่ยายบอกนะส่วนผู้เสียหายอีกคนครับ
แล้วก็ฟิล์มทอผ้าไหมด้วยซึ่งปกติแล้วชาวบ้านจะไม่เก็บฟิล์มเอาไว้นะ
เพราะว่ามันเสียเวลาในการติดตั้งใหม่ตอนเช้าครับ
นี่ฮะคุณณัฐพลส่วนผ้าไหมที่ของเขาโดนขโมยไปเนี่ย
ถ้าเสร็จแล้วจะมีความยาว หกสิบ เมตรครับ

เพิ่งทอไปได้ยี่สิบเมตรอะ มันตัดไปแล้ว เออมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับหมายถึงถ้าทอเสร็จนะ ครับ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่รวมกับผ้าไหมย้อมสีที่โดนตัดไปอีกสี่สิบเมตรด้วย
นัทพลเขาบอกว่าหลังจากพบว่าผ้าไหมกับฟิล์มทอผ้าหายไป
ตอนแรกไปถามเพื่อนบ้านก่อน แล้วก็โทรหาญาติที่อยู่ต่างหมู่บ้าน ค่ะ
ปรากฏโดนเหมือนกันนะขนาดต่างหมู่บ้านโดนขโมยไปเหมือนกัน
คนร้ายมาลักตัดเอากี่ทอผ้าไปแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันทั้งหมดด้วย
ฝากตำรวจครับฝากตำรวจช่วยตามจับให้หน่อยครับ
ที่อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำครับ
ผ้าไหมนี่สวยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่โคราชไปเลยนะไล่ไปจนถึงบุรีรัมย์นี่ นะครับเป็นเมืองผ้าไหมจริง ๆ ใช่ ครับ